ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์หลอนที่เกิดขึ้น
อย่าว่าแต่คนขับรถบรรทุกพ่วงคันนี้เลยฮะ ค่ะ
คนได้ยินข่าวก็หลอน มีรถบรรทุกพ่วงคันหนึ่งนะฮะ ขนลุกเลยนะ
เขาบรรทุกทรายมานะครับมาจากสุราชธานีเอาทรายไปลงที่ชุมพร
แต่ตอนเอาทรายลงเนี่ยเอ้ามีศพหล่นลงมาด้วย
มาด้วยกันได้ยังไง นี่เป็นภาพจากด้านในรถบรรทุกนะครับ
ที่บรรทุกทรายมาคือหลังจากที่มีศพหล่นลงมาด้วยเนี่ย
คนที่เขาว่าจ้างให้เอาทรายมาลงเนี่ยเขาก็ช่วยกันขนศพขึ้นมาบนรถ
ค่ะ อย่ามาอยู่ในโรงงานผม แล้วก็บอกพี่พี่ขับออกไปเลย
ขับออกไปที่ไหนก็ได้ โชเฟอร์รถบรรทุกก็เลยไปจอดข้างทาง
ชุมพรแล้วก็โทรแจ้งตำรวจก็มาตรวจสอบกันนะฮะนี่ครับเมื่อวานนี้ครับช่วงเย็นๆครับทุกผู้ชมครับสภ.เมืองชุมพร ไปตรวจสอบรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อมันมีสองตัวพ่วงอย่างนี้นะฮะ จอดอยู่ริมถนนเพชรเกษมตำบลวังใหม่
อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรหลังจากเจ้าของรถแจ้งว่า
มันมีศพตกลงมามาอยู่ในรถผมยังไงก็ไม่รู้
คนขับรถคันนี้นะครับชื่อนายสังเวียนนามสกุลศรีสวย
อายุสามสิบเก้าปีเมื่อสักครู่นี้ยืนคุยกับตำรวจอยู่นะฮะ
หลังจากตรวจสอบครับท่านผู้ชมครับในกระบะพ่วงนะฮะ
ศพของผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีนะครับ
สูงประมาณร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรใส่เสื้อเชิดแขนยาวลายสก๊อตสีน้ำเงินดำ
นุ่งกางเกงขายาวสีดำไม่ใส่รองเท้า
ที่หน้าอกกับไหล่ซ้ายเนี่ยมีลายศักดิ์อยู่ใบหน้ามีแผลแตกแล้วก็แผลถลอก
ส่วนตามลำตัวตามขาตามแขนไม่มีบาดแผล
ศพที่เจอเมื่อวานนี้นะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยเริ่มแข็งแล้ว
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วก่อนที่จะมาเจอศพจะมาตรวจสอบเนี่ยหกถึงแปดชั่วโมง
ในตัวไม่มีหลักฐานเลยว่าเป็นใครมาจากไหน
แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้คือใครนะฮะเดี๋ยว ท่านรอฟังนะครับ ค่ะ
เอาฟังทางนี้ก่อนดูนายสังเวียนก่อน
ไหนในสังเวียนคนขับรถพ่วงนะครับทุกผู้ชมครับ
คนขับรถพ่วงคันนี้นะฮะเขาให้การว่า
เขารับจ้างขับรถบรรทุกยางพารามาจากจังหวัดพิศนุโลก
รถบรรทุกคันนี้นะเขาบรรทุกของหมดนั่นแหละนะครับ
เริ่มต้นเนี่ยบรรทุกยางพารามาจากพิศนุโลก
ไปส่งที่โรงงานทางภาคใต้ ขากลับ
ก็เลยหาสินค้าเนี่ยเอาขึ้นรถมาไม่ให้เสียเที่ยว
อืม ค่ะ ไม่งั้นต้องตีรถเปล่า
ทางเจ้าของรถนะเขาก็ติดต่อรับบรรทุกทรายต่อ
รับมาจากท่าทรายเมไรอำเภอพระแสง
เพื่อเอามาส่งให้กับโรงงานแพลนปูนที่จังหวัดชุมพร

ปูนซีเมนสำเร็จรูปพวกเนี้ยนะครับมาถึงโรงงานก็
ยกดำตัวพ่วงหลังเพื่อเททรายลงนะ
เขาใส่ทรายที่ตัวพ่วงหลังมานะครับ ปรากฏว่าตอนที่เททรายลงที่ลานทรายของโรงงานที่ชุมพรเนี่ย
มันมีศพคนตกลงมาด้วย ตกลงมาพร้อมกับกองทรายนะครับอืม
เจ้าของโรงงานก็เห็นคนงานก็เห็นก็ตกใจกันหมด
ก็เลยช่วยกันยกศพขึ้นมาไว้บนตัวพ่วงเหมือนเดิม อ่า
เพราะมันมากับรถเขานี่ ก็ทำตัวไม่ถูกก็ไม่รู้จะเอายังไง
แต่ที่แน่เอาศพออกไปก่อน เออ ก็เขาสั่งแต่ทราย
ไม่ได้จะเอาศพอะ ผู้ชายคนนี้เอาศพขึ้นมาบนรถเสร็จก็บอกเอาพี่ไปเลยพี่
ให้ออกไปเลย ไปไหนก็ได้แต่ให้พ้นจากโรงงานของผมก่อน
นายสังเวียนก็ขับรถมาจอดริมถนนเนี่ยฮะที่แถวหน้าสนามกอล์ฟ
ค่ายเขตอุดมศักดิ์นะครับ ห่างจากโรงงานสักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเดี๋ยวฟังนายสังเวียนนะฮะ
ยังลงไม่หมดครับ ครับ ลงลงได้หน่อยหนึ่งก็เจอ ไม่หมด เอาที่ลงลงไปได้หน่อยนึงแล้ว
ลงตัวลูกกลับหมดแล้วครับ ตัวตัวแม่ยังไม่ทันได้ลงครับ
ก็ตกใจเหมือนกันครับ ไม่รู้มาได้ไง นี่ครับนายสังเวียนเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงคันนี้นะครับ
ส่วนเจ้าของรถพ่วงเนี่ยนะครับชื่อว่านายสมเกียจ
เราก็ได้เจอนะครับได้ถามเขาแล้วนะก็นายสมเกียจเจ้าของรถพ่วงก็ถือว่าเป็นเจ้านายของนายสังเวียนนะนะ
บอกว่านายสังเวียนเนี่ยบรรทุกไม้ยางออกมาจากพิศนุโลกเมื่อเจ็ดพฤศจิกายน
ไปส่งที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา หลังจากนั้นสิบพฤศจิกายน
เขาก็ให้ไปรับทรายจากอำเภอพระแสงเพื่อให้ไปส่งที่จังหวัดชุมพรนะครับ
คืนที่เก้าพฤศจิกายนเนี่ยราวห้าทุ่ม
นายสังเวียนเนี่ยเขาไปจอดรถนอนในปั๊มน้ำมันนะฮะ ถามว่าเอาเจ้าของรู้ได้ยังไงก็คือเขามี
จี พี เอส ติดรถบรรทุกอยู่ ลูกน้องเขาขับไปไหนเขารู้หมด นะ อืม ค่ะ
คืนวันที่เก้าพฤศจิกายนห้าทุ่มเนี่ยไปจอดรถนอนในปั๊มน้ำมัน
ก็ถามในสังเวียนแล้วเจ้าของรถบอกนะครับคาดว่าคืนนั้นเนี่ย
อาจจะเป็นคืนวันนั้นหรือเปล่า ที่คนตายน่าจะอาศัยช่วงที่นอนหลับเนี่ย
ปีนขึ้นไปอยู่ในตัวรถพ่วงหรือเปล่านะ อาจจะทะเลาะกับใครมา
คือมีแผลมาแล้วอย่างเงี้เหรอคะ ใช่หลบหนีอะไรใครมา
จังหวะคนขับรถหลับก็แอบขึ้นไปอยู่หรืออาจจะเมามาเออ
นะฮะก็อาจจะแอบไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ พอรุ่งเช้านะครับ
ก็คือเช้าวันที่สิบพฤศจิกายนเนี่ยที่เจ้านายเขาสั่งว่าให้ไปรับทราย
อืมนายสังเวียนตื่นมาก็ขับรถบรรทุกออกไปนะ
ออกจากปั๊มน้ำมันไปที่ท่าทราย ไปถึงท่าทราย ที่เขาจะต้องเอาทรายไปส่ง

เขาก็ทำตามหน้าที่ก็ตักทรายขึ้นใส่รถพ่วง ก็จะมองไม่เห็นอย่างเงี้ยใช่ไหม โอ้มันสูงกว่ากันฮะรถพ่วงเขาเขามองไม่เห็นเพราะว่าตัวตัวมัน
ทุกมันก็มีที่กั้นอะเขาก็ตักตักตักตักตักจนเต็ม
ก็ขับรถออกจากท่าทรายที่ชุมพรนะครับเพื่อเอาไปส่งต่อนะฮะไปส่งต่อที่โรงงานผสมปูนนะฮะ
ไปถึงก็เอาทรายลง พอเททรายลงก็นั่นแหละก็มีศพคนเนี่ยร่วงลงมาด้วย แล้วก็เป็นไปอย่างที่บอก
เขาก็ออกจาก โรงงานเขาบอกเอาออกไปเลยเอาเอาศพคืนให้ แล้วก็ออกไปเลยก็ไปจอดอยู่ข้างทางแล้วก็รอตำรวจมา ค่ะ
ทีนี้หลายคนก็สงสัยไงว่าเอ๊ะหรือจริงศพมันมากับทรายหรือเปล่า เออ
ตักเนี่ยคืออาจจะแบบคนถูกฆ่าฝังอยู่ในทรายแล้วเดินตักขึ้นมาด้วยกันหรือเปล่า
ถ้าไม่ได้เป็นไปตามที่เจ้าของรถพ่วงเขาคาดว่าตอนจุดในปั๊มที่ลูกน้องเขานอนหลับแล้วขึ้นมาแอบอยู่
เพราะเห็นมีบาดแผลไง เอออาจจะตักขึ้นมาพร้อมกันหรือเปล่าเพราะว่าแหมมันก็ไม่รู้ใช่ไหม ตักขึ้นมาพร้อมกองทราย ที่
แบ็คโฮตักอะนะ อ่าเราเลยไปถามค่ะคนตักทรายวันนั้นคนที่ขับแบ็คโฮตักทรายให้นายสังเวียนวัน นั้น ใช่ นายธวัชชูสมค่ะเล่าเลยบอกว่าสิบพฤศจิกายนผมนี่แหละคือคนขับแบ็คโฮตักทรายให้สังเวียนเอง พอสังเวียนขับรถมาเนี่ยผมก็บังคับรถแบ็คโฮตักทรายให้ตามปกติ ครับ อ่า อ่าจะจะได้เคลียร์ไปเลย เออ ครับ

หลายคนที่บอกว่าหรือศพจะมาจากการตักทราย
เขายืนยันเลยเป็นไปไม่ได้

ใช่เขาบอกว่าคนไม่ใช่ตัวเล็กนะ

ถ้าตักมาแล้วติดคน

คือยังไงคนอ่าสมมุติถ้าเสียชีวิตแล้วอย่างเงี้ย

ใช่ค่ะ ยังไงก็ต้องเห็นแน่นอน ใช่ไหม
คือมันต้องมีอะไรห้อยแขนห้อยมือห้อยออกมาแน่นอน

ครับหรืออะเอาแบบเอาแบบงงสุดสุดไปเลยว่า

แล้วก็ไปตักโดนทำให้เขาตาย
สมมุติว่าดันไปไม่รู้ว่าอีท่าไหนแหละไปนอนอยู่ตรงกองทราย

เวลาตักอย่างนี้ ฟึ๊บลงไป
จังหวะฟึบลงไปตักทรายอาจจะไปเฉาะโดนหัว

ดูมือตักนะคะถ้าฟาดเข้าไปที่ร่างคนจริงจริงเนี่ย
นายธวัฒน์บอกแผลมันต้องชะกันกว่านี้เยอะ
มันต้องมีบาดแผลร่องรอยอะไรมากกว่านี้
ใช่ค่ะมันต้องอาจจะมีบางชิ้นส่วนอาจจะขาดหรือว่ารุนแรงกว่านี้ด้วยซ้ำ
แต่เขาบอกผมขับรถตักทรายมากว่ายี่สิบปี
นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยตักซ้ายแล้วเจอศพเนี่ย
หมายถึงว่าเขาไม่ได้เจอสดเป็นนะ
หมายถึงว่าเขาตักทรายให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าไปบอกว่ามี ศพอยู่กับทรายอะเขาบอกไม่เคยเจอมาก่อนเลย ครับ
เขาว่ากาวห้างซิบ แต่ก็เขาลงมาเซ็นบิน ครับสิบทีแมโคไอ้ทีนี้

แล้วก็เข้าไป ตอนนั้นเราเห็นอะไรไหม

ถึบเม็ด ครับไม่เห็นอะไร ถึงเขาก็จอดว่าเขาเอาไปปั๊บพ่อมัวตักคนอื่นปกติ ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นครับ เรามารู้ข่าวตอนไหนพี่ ต้นสักสี่สี่โมง
มันก็บอกตกใจว่ามีได้หรือแต่เพราะว่ามันมันน่าจะไปติดมาจากที่อื่นโอ้
อยู่หลังคนต่างเท้าจะเข้าไปอยู่ได้เฟื่อกับปีกิน
ให้คุณผู้ชมดูลักษณะความแตกต่างขนาดรถบรรทุกแล้วก็รถตักขอบทรายกันหน่อยนะคะ
สำหรับรถบรรทุกเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงพื้นจนถึงขอบดำด้านล่างเนี่ยหนึ่งเมตร
อันนี้คือกรณีที่ว่าถ้าศพ หรือว่าคนคนนั้นอาจจะยังไม่เสียชีวิตก็ได้
นอนอยู่ในรถบรรทุกอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
ตอนตักทรายขึ้นพี่ไม่เห็นเหรอ อะ
ลองดูว่าจะเห็นไหมเพราะว่าจากพื้นถึงดำเนี่ยหนึ่งเมตรแล้วนะคะ
แล้วความสูงของดำเนี่ยสองเมตรรวมกันความสูงของรถคันนี้คือสามเมตรนะ อืม
ไม่สูงมากนะคุณส่วนรถตักทรายเนี่ยค่ะ
รวมแล้วเนี่ยคนขับนั่งบนรถสูงจากพื้นแค่สองเมตรเหลืออีกตั้งเมตรหนึ่งอะค่ะ
ตัว แขนยก เนี่ยมันมันสูงจริงอะแต่ ว่าที่เขานั่งอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ไอ้ที่ กั้นบน
ต่ำกว่า ใช่แล้วประเด็นคือลักษณะคือมันไม่ได้อยู่ใกล้กันแบบชิดกันด้วยอะ มันต่ำกว่ารถบรรทุก
เพราะว่ามันก็ต้องอยู่มีระยะห่างในการที่จะใช้มือตักเพื่อจะกว้านทรายแล้วก็วาดออกไปวางเท ครับ
เพราะฉะนั้นคือมันมองไม่เห็นจริงว่าจะมีใครไปบังเอิญนอนอยู่ในนั้นหรือเปล่า
เจ้าของรถก็น่าจะเช็คมาแล้วไงว่าเออข้างหลังมันโล่งแล้วนะไม่มีอะไร
มันก็แล้วแต่คนขับรถที่มารับสายด้วยค่ะว่าจะมีการเช็คหรือว่าไม่เช็คอย่างไร
เผื่อบางคนอาจจะมาเช็คไงว่าไม่อยากให้ทรายไปปนกับก้อนกรวดต่างนานาอะไรแบบนี้ค่ะ
คือพี่ธวัฒน์เนี่ยบอกว่าปกติถ้าคันอื่นเขาอยากได้ทรายที่มันเกลี้ยงสะอาดไม่มีอะไรปนเนี่ย
อาจจะยกดำเทก่อน แล้วค่อยเอาทรายลงใช่เขาจะมาเช็คก่อน
ถูก แต่ของคันนี้คันเกิดเหตุเนี่ยเขาไม่ได้เช็คกัน
มาถึงเขาก็ตักใส่เลยใช่ค่ะก็ขับมาก็แปลว่าอ่าแปลว่ารถคุณว่างแล้วพร้อมจะรับทรายแล้วนี่
ผมก็ตักทรายใส่ให้เลยแบบนั้นนะคะครับ
เขาก็เลยบอกว่าแม้แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไป
เชื่อว่ารถบรรทุกทรายหรือว่าบรรทุกอะไรก็แล้วแต่ดินเดินอะไรเนี่ยครับ
คงต้องมีการเทดำทุกครั้งก่อนที่จะแบบ
บรรทุกอะไรอะนะคะ มดตัวเดียวคงต้องไล่ไปก่อนแล้วทีนี้
เกินเรื่องไปค่ะถ้าพูดตัวเดียว เดี๋ยวมันยุ่ง
มองไม่เห็นนะคะ อะ ทีมข่าวเราไปที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอเวียงสะ
ที่นายสังเวียนไปจอดนอนด้วยครับจะไปดูว่ามีกล้องวงจรปิดไหม
เออเป็นไปได้ไหมในปั๊มเนี้ย อ่า เออถ้าเกิดมี กล้องวงจรปิดแล้วเห็นว่ามีคนขึ้นมามันจะได้ไขปริศนาไง
เสียดายจริงค่ะไม่มีนะคะกล้องวงจรปิด
จุดที่นายสังเวียนจอดนอนเนี่ยไม่มีกล้องเลยเพราะว่าอยู่ตรงท้ายปั๊มพอดี
แต่พนักงานก็บอกนะคะว่าเอ๊ะวันที่นายสังเวียนมาจอดนอน
ว่าไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยนะครับไม่ได้เห็นคนตีกันทะเลาะกันหรืออะไรเลย
นี่พี่ติไปคุยด้วยนะ ครับ เออคุณติไปคุยทุกคนเลยค่ะ
นางรอซีดะหลีหมวดนะคะแม่ค้าขายอาหารในปั๊มบอกว่า
เธอขายอาหารแล้วก็นอนอยู่ที่ปั๊มนี่แหละปิดร้านตั้งตีตอนสามทุ่ม
ไม่เห็นใครเลยไม่ได้เห็นว่ามีใครทะเลาะกันวิ่งไหล่กันเข้ามา
หรือว่าวิ่งขึ้นไปบนรถพ่วงไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลย ครับ
คือตำรวจมาแล้วก็ถามน้องว่าเข้ามาทำไมไม่รู้คนตายในรถกันสีเหลือง
แต่รถคันสีเหลืองนั้นเห็นเลย เห็นเขามาไปตลาดซ้ำ
ก็ตีห้าหัวรุ่งมาก็ไปตลาดไม่เคยเห็นแต่มันผ่านฝั่งนี้เลย
แค่นั้นแหละ วัยรุ่นวัยรุ่นหรือใครทะเลาะเราวิ่งกันเข้ามาในนี้ไหมครับ
ไม่มีเลยเงียบ เงียบแล้วเป็นไปได้ไหม
เขาจะปีนกำแพงข้างหลังเข้ามา ปีนกำแพงข้างหลังเข้ามา
มันเป็นถนนนะฝั่งนู้น ไอ้นั่นมันก็เป็นได้มั้ง
รุปก็คือได้สรุปแล้วนะไขปริศนาได้แล้วนะ
ใช่แล้วครับเพราะว่าตอนนี้ เรารู้แล้วนะครับว่าผู้ตายเนี่ยเป็นใคร
ค่ะนะฮะแต่เขาขึ้นไปอยู่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวตำรวจคงต้องขยายผลต่อ
นะครับแต่ศพที่เจอบนรถพ่วงบรรทุกทรายนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับล่าสุดตำรวจบอกว่ารู้แล้วนะฮะ
ชื่อว่านายอนุพงศ์นะฮะอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เขามีอาการป่วยทางจิตเวทเป็นชาวสงขลานะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนายอนุพงศ์นะฮะ
ญาติญาติบอกว่าญาติญาติก็รู้ข่าวแล้วนะครับ ค่ะ
ว่าเป็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แล้วก็เสียชีวิตแล้ว
แต่ยังไม่ได้บอกพ่อกับแม่ของนายอนุพงศ์เพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยป่วยอยู่ทั้งคู่
เกรงว่าจะช็อกนะเดี๋ยวอาการจะหนักนะครับ
ลุงของนายอนุพงศ์บอกว่าหลานชายเนี่ยมีอาการป่วยทางจิตเวท
ต้องกินยาเป็นประจำแต่ก็ไม่เคยทำร้ายใคร
ล่าสุดเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาหลานชายบอกว่าจะไปทำงานเฝ้าสวน
แล้วจะไปรับยาอาการทางจิตเวทที่โรงพยาบาลที่ต้องกินเนี่ย
เดี๋ยวจะไปรับยาต่อแล้วหายไปเลย
ญาติก็พยายามออกตามหาแต่ไม่เจอมารู้ข่าวอีกทีก็คือเสียชีวิตแล้ว
ตามข่าวที่เกิดขึ้นญาติญาติบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะฮะ
แต่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรมากมายนะครับก็เดี๋ยวให้ตำรวจเขาขยายผลต่อนะครับ
ค่ะเชื่อว่าหลานเนี่ยที่ญาติญาติบอกนะ
เป็นไปได้ก็คืออาจจะเดินไปเรื่อย
แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนรถเอง อะไรประมาณอย่างนี้ ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ออกมาจากบ้านเก้าพฤศจิกายน
ก็อาจจะเป็นคืนวันนั้นที่คนขับรถเขาไปจอดรถนอนที่ปั๊มก็เป็นได้
หรืออาจจะเป็นช่วงไหนก็ได้นะครับ
ญาติญาติบอกว่าตามหาจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าในเฟซบุ๊คที่เขาประกาศตามหาเนี่ยนะฮะ
เขาก็โพสต์เอาไว้นะครับที่ญาติญาติบอกนะฮะบอกเนี่ยฮะ
ตามหาคนหายค่ะ ใครพบเห็นคนในรูปนี้ติดต่อกลับหน่อยนะคะ
นายอนุพงศ์สุวรรณชาตรีชื่อเล่นชื่อโจ
หายไปตั้งแต่เก้าพฤศจิกายนหกสามบ้านเดิมอยู่บางกล่ำ
เขาหายไปจากบ้านมีคนเจอล่าสุดที่อำเภอรัฐภูมิ
ใส่เสื้อลายสก๊อตกางเกงยีนขายาวออกตามหาก็ไม่เจอ

ใครพบเห็นกรุณาติดต่อที่เฟสนี้ด้วยหรือเบอร์โทรของน้องสาวก็ได้

สุดท้ายก็เจอในสภาพที่เสียชีวิตแล้วนะครับก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะ